คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้เสพยาบ้าจนหลอนแต่ผู้ชายคนนี้เขาเคยเสพยา
เคยถูกดำเนินคดีเคยติดคุก พ้นโทษออกมาแทนที่จะกลับตัวกลับใจ
ก็หันไปเสพยาเสพติดอีกค่ะสุดท้ายคือหลอนหลอนยังไงรู้ไหมคะ
เอามาเก็บไว้ในห้องแบบเต็มไปหมดอะคุณผู้ชม
สุดท้ายผู้ชายคนนี้โดนจับได้นะคะ

แต่ของกลางยาบ้าเนี่ยสามสิบเมตรค่ะ งงวะเฮ้ย เออ ไอ้ที่มันเดินตัวไหนเข้าไปวะ
นี่น้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

นี่บ้านคนหรือว่าถ้ำยุคหินครับเนี่ย

นี่โอ้โหวางรอบประตู

นี่มีแค่ทางเดินเล็กเข้าไปในบ้าน

มองเผินเอ๊ะเราไปถ่ายในถ้ำหรือเปล่าเนี่ย

ตำรวจสพท่ายางไปตรวจค้นห้องห้องนี้นะคะ
เป็นของนายอารักษ์สินสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปี

ก็พอเปิดเข้าไปเจ้าหน้าที่ตกใจ

ห้องเช่ามันก็ไม่ได้ใหญ่อะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่พยายามจะนับน่าจะมากกว่า หนึ่งพัน ก้อน

เหมือนเอาก้อนหินมาวางแล้วไหว้แทนพระพุทธรูปอะไรแบบนี้

ก็ทางเดินเล็กเป็นช่องแคบให้เดินเข้าไป
ก้อนหินก้อนไหนสวยหน่อยทรงแบน
กุ๊กจะกราบไหว้ค่ะ
ทีนี้ในกุ๊กบอกว่าเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว

ปกติชอบหินเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
เสพยาบ้าเข้าไปชอบมากกว่าเดิม
จากชอบกลายเป็นรักกลายเป็นคลั่ง

ทุกวันนี้นะพอเดินออกจากห้อง
ก็ไปเก็บก้อนหินตามริมคลอง

เอามาสะสมและกราบไหว้บูชาค่ะ
ก้อนใหญ่หนักก็มียกเข้ามาไหวได้ยังไงนะคะ

มันเหลือเกินจริงในกุ๊กคนนี้

รับซื้อยาบ้ามาจากผู้ชายคนนึง
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี

เม็ดละสิบสามบาทเท่านั้น

ตั้งใจจะเสพเองไอ้สองร้อยเมตรจะเสพให้หมด

กุ๊กบอกผมขายเม็ดละยี่สิบทำกำไรนิดหน่อย
แต่ถ้าใครมีก้อนหิน
ก้อนหินสวยแล้วกุ๊กถูกใจ
เอาก้อนหินมาแลกยาบ้าก็ได้

ค่ะ ตำรวจก็ทำงานหนักหน่อยนะคะ
ค้นของกลางในห้องพักที่เต็มไปด้วยหินนะคะ
เห็นไหมคะต้องยกก้อนหินออกทีละก้อนทีละก้อน
เปิดตู้เสื้อผ้ายังมีก้อนหินอยู่ในตู้
ในที่สุดเจอยาบ้าค่ะ

สุดท้ายหกสิบสี่เมตร
อยู่ในถุงพลาสติกซ่อนอยู่ในซอกหิน

ค้นไปค้นมารวมแล้วถี่ตัวเขาด้วยอะไรด้วย

ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ดำเนินคดีข้อหาจำหน่ายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าค่ะ
งานหนักจริงครับเพราะตำรวจต้องค่อยยกหินทีละก้อน
ใน การค้นหาของกลางนะฮะใช่ ค่ะ